ตลอดตลาดมาแล้วจ้าเข้าตลาดกันค่ะได้เวลาเช็คราคาสินค้ากันแล้ว
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันจ้า หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะใ ครชอบกินเห็ดไปเช็คราคาเห็ดวันนี้กันจ้าอืมครับ
ฟางอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู สี่สิบหกถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนเห็ดเข็มทองอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ